และก็ต้องบอกเช่นเดียวกันนะคะว่าได้รับผลกระทบกันหมดค่ะ
อย่างล่าสุดนะคะไปเจอพี่สิรินทานิยากรค่ะ

แล้วก็มีผลงานมากมายมีละครด้วย
จริงเนี่ยพี่สิรินทาเนี่ยต้องถ่ายละครกับณเดชน์ยายานะคะ
หนึ่งเรื่องนะคะแต่ว่าอย่างที่ทราบกันค่ะ
โควิดมาต้องพักกองยาวไปเลยค่ะ
เพราะว่ากองนี้เขาแบบว่าเข้มงวดมากเรื่องความสะอาดนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ส่วนตัวพี่ซิลินทาเองค่ะก็ได้คุยกับเพื่อนคุณหมอนะคะ
บอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันหนักหน่วงจริงนะคะ

แต่ถ้าสมมุติปลดล็อกมาแล้วคนป่วยอีก
หมองานหนักมากอีกนะคุณผู้ชมนะคะ
ดังนั้นพี่ซีรินทาก็เลยบอกว่าทุกคนเราต้องอยู่บ้านนะคะ
หยุดเชื้อเพื่อชาติกันดีกว่าค่ะ
โอ้ยทุกอย่างหยุดหมดเลย
ต้องหยุดหยุดก็เลยอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติตัวเอง

การล้างมือที่ก็มีสเปรย์ติดตัวนะสเปรย์แอลกอฮอลติดตัวตลอด
นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้ป้องกันไว้ก่อน
คุณหมอบอกฝากบอกด้วยนะเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกคุณหมอกับพยาบาลด้วยว่า
เชื้อโรคนี้เป็นเชื้อโรคที่น่ากลัวมากเพราะมันติดง่ายมาก
คุณหมอบอกว่าให้มองทุกคนเป็นเชื้อโควิดหมด
เราก็จะได้ไม่กล้าเข้าใกล้เขา
เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ไม่ต้องเอาเชื้อไปแพร่ใส่เขา
นี่คือสิ่งที่เราสามารถทำได้
นะคะพี่พี่สิรินทานี่บอกถูกต้องเลยนะคะ
ก็คือเราทำเหมือนเราติดเชื้ออยู่ทั้งที่เราอาจจะไม่ติดก็ได้
ต้องคือป้องกันทั้งตัวเราเองแล้วก็ป้องกันตัวเองจากคนอื่นด้วย
อันนี้คือสิ่งสำคัญนะคุณผู้ชมถึงแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อจะลดลง
เหลือเลขหลักเดียวเป็นวันที่สองนะคะ
แต่ก็ไม่อยากให้ประชาชนคนไทยชะล่าใจ
เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่บ้านช่วยกัน
เพราะว่าอยากจะให้ทุกยอดนี้มันเป็นศูนย์โดยเร็วที่สุด
ร่วมมือกันนะคะดูแลเรื่องของสุขอนามัยด้วยนะจ๊ะ